พาไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งครับถูกแฟนสาวเนี่ยใช้มีดแทงเข้าไปที่อก
ตัดที่ขั้วหัวใจตายคาเตียงนอนนะฮะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยหลังจากก่อเหตุก็หลบหนีไปสุดท้ายขอเข้ามอบตัว

เมื่อคืนนี้สอบปากคำจนดึกจนดื่นครับ
พ่อผู้ตายเนี่ยมีจังหวะหนึ่งคืออยากจะวิ่งเข้าไปอยากจะไปถามว่า พ่อเลี้ยงมาไม่เคยตีลูกเลยแล้วเธอเป็นใครทำไมต้องมาทำ
แบบนี้ไปดูบรรยากาศเมื่อคืนนี้กันหน่อยนะฮะ อยากจะดูหน้ามัน ขอดูหน้าหน่อยดิไอ้นี่นะ มึงนี่นะ ลูกกูยังไม่เคยตีเลย เอา

คือบรรยากาศนี้เป็นบรรยากาศตอนที่ประมาณช่วงบ่ายๆเย็นๆ
ตำรวจเรียกทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณป้าของคนตายมาสอบปากคำ

เขาบอกว่าเขาจะรอดูหน้านานา
แล้วจนตอนนี้พ่อก็คือยังรออยู่อะค่ะ
โกรธมากครับ พ่อโกรธมากว่าทำไมต้องทำกับลูกขนาดนี้ด้วยอืม

จำได้ไหมตอนที่เจอในงานศพแม่ของลูกชายเนี่ย
ด้านขวานั่นคือภาพนิ่งในวันนั้นนะฮะ
ที่บอกว่าโกนหัวนี่คือผู้ตายตอนนั้นเขาโกนหัวบวชหน้าไฟ

แล้วก็พาผู้ก่อเหตุก็คือนาแฟนสาว
ที่ใส่หน้ากากอนามัยนะ ถูกต้องครับ
ผมยาวผู้หญิงชุดดำคนนั้นมาเปิดตัว

เนี่ยแฟนผมกำลังคบหาดูใจกันอยู่

เฮ้ยสิ่งที่ครอบครัวเคยต้อนรับตอนนั้น
เองลืมไปหมดแล้วเหรอทำไมต้องมาฆ่าลูกพ่อด้วย
บรรยากาศเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพักท่าข้ามเมื่อคืนนี้นะ
คุณพ่อสมพงศ์เป็นพ่อของผู้ตาย
ผู้ตายคือนายสหวัฒน์หรือว่าในฟอร์ดอายุ ยี่สิบสอง ครับ
พ่อเนี่ยโกรธมากเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนของลูกเนี่ย
เอามีดมาแทงหน้าอกมันตัดเข้าที่คั่วหัวใจของลูกชาย
ตายคาเตียงนอนที่ห้องพักเป็นคอนโด แปด ชั้น
อยู่ย่านพระรามสองกรุงเทพมหานคร
นาหรือว่านางสาวสลินทิพย์อายุ ยี่สิบ
ก่อเหตุเสร็จแล้วหลบหนีไปก่อนที่บ่าย
จะขอติดต่อเข้ามอบตัวแล้วก็พาตัวมาที่โรงพักนะครับ
พ่อรอจนดึกดื่นคืออยากจะเห็นหน้าแล้วก็โกรธด้วย
มีบางช่วงนะครับที่พ่อเข้าไปเคาะประตูห้องสืบสวนฮะ
ขอดูหน้าก่อน ตอนนั้นเนี่ยยังไม่เห็นชัด
นี่จังหวะนี้นี่คือตอนช่วงบ่ายนะครับ
คุณพ่อเนี่ยส่องพยายามส่องเห็นไหมฮะจังหวะนี้คือมองเล็งเข้าไปแล้ว
คุณพ่อเคาะก่อนนะนี่ เนี่ยครับ อยากจะขอเข้าไปดูหน้า
แล้วสุดท้ายรอจนประมาณสี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่ม
ถึงเห็นจังหวะที่ผู้ต้องหาเนี่ยเดินออกมา
แล้วมีจังหวะที่คุณพ่อจะวิ่งเข้าใส่ด้วย

พ่อก็เลยยิ่งไม่พอใจก็ตะโกนต่อว่าเลย
อย่างที่เราฟังกันไปเมื่อกี้นี้นะฮะ ตำรวจเลยต้องอธิบายว่า

นี่คือภาพบรรยากาศเมื่อคืนนี้ความรักของพ่อนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่ภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลศิริราชครับ
เช้าที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ครอบครัวนายฟอร์ดซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ย

แล้วก็มีการทำพิธีเชิญวิญญาณ
ณจุดเกิดเหตุทุกคนร้องไห้
สงสารที่สุดคือคนเป็นพ่อและป้าครับ

ทุกคนต่างพูดชื่อฟอร์ดไม่ต้องห่วงนะ
เดี๋ยวจะสู้คดีและทวงคืนความเป็นธรรมให้
คนที่ทำแบบนี้โหดเยี่ยมกับฟอร์ดแบบนี้

ดูฮะพ่อเนี่ยไปกอดร่างของลูก

แล้วก็บอกลูกว่าไปวัดนะลูกนะ
มึงเชื่อพี่ได้วะกูจะบอกมึงเลย เฟิร์น ไอ้เหี้ย ทุกอะ ไอ้เหี้ยทุกอะมันทำให้นะ หวีผมให้หน่อย

เชียร์คนดีๆปลอดไปนะ

คนตายเนี่ย ถ้าคุณ

เนี่ยนะ แทงแล้ว

แล้วแล้วยังบิดมีดอีก

หุยให้ตายเต็มที่เลย
ไม่ต้องห่วง

อีเนี่ยบอกเลยว่าคนที่ทำนี่

แทงมีดไม่พอแล้วบิดมีดอีก

นำร่างของผู้ตายไปที่จุดเกิดเหตุด้วยครับ

บอกกล่าวให้วิญญาณตามไปที่วัด

จากจุดนี้ในห้องที่ไปเจอศพของผู้ตายเนี่ย

ซึ่งจะเป็นจุดที่ตั้งสวดบำเพ็ญกุศล
พ่อก็จุดทูปบอกกล่าววิญญาณลูกนะครับ

ของฟอร์ดที่สวมใส่ตอนที่ไปเจอศพเนี่ย

มีร่างของลูกนอนอยู่ครับมิ้นคุณผู้ชม

แล้วดูชุดสิเลือดอาบขนาดนั้นน่ะ

ให้พระสงฆ์สวดเรียกวิญญาณ
ข้าวของทุกอย่างในห้องยังอยู่จุดเดิมหมด

โศกเศร้ามากครับทั้งพ่อและญาติ

วางไว้ใกล้กับไฟแชค ตรงโต๊ะนี้เลยฮะ

นี่คือบรรยากาศที่วัดงานศพก็

ทีมข่าวได้ภาพวงจรปิดที่คอนโดครับ

ตีสี่กว่าผู้ก่อเหตุฮะ

ตอนที่เขาออกมามีความรีบร้อนดูโลกฮะ

จับภาพตอนตีสี่สี่สิบสามห่างกันนาทีเดียว

นี่ห่างจากจุดเมื่อกี้ที่เจอเนี่ยแค่นาทีเดียวเท่านั้นนะครับ

ตีสี่สี่สิบสามวิ่งออกมามากดลิฟต์
ใส่เสื้อสีดำกางเกงขายาวมีกระเป๋าสะพายเอาไว้

คุยโทรศัพท์ตลอดเวลาแล้วเข้าไปในลิฟต์

อันนี้รับภาพบริเวณทางเข้าออกของตึก

นี่ไล่เรียงตามเวลามาเลยนะครับคุณผู้ชม

จุดนี้ครับ นี่ฮะ นี่คือตอนตีห้ายี่สิบแปดนาทีก่อนรุ่งเช้า
จากตีสี่สี่สิบสองจนกระทั่งตีห้ายี่สิบแปด ได้วงจรปิดมาอีกครับ
เป็นภาพสุดท้ายของผู้ตายที่ทางครอบครัวเนี่ยนำมาเปิดเผยให้กับทีมข่าว

ดูตัวเลขด้านบนจอด้านขวาเห็นไหมฮะ
เดือนเก้า สองพันยี่สิบสอง ตอนห้าโมงกับอีกเจ็ดนาที ค่ะ
นี่เลยค่ะสีขาว ลูกศรชี้คันนั้นนะครับ
โมงสิบนาทีช่วงเย็นผู้ตายใส่กางเกงยีนขายาวสีดำ
สีดำสะพายกระเป๋าเดินออกจากบ้านมารอรถฝั่งตรงข้าม
ลูกศรสีเขียวชี้นั่นคือฟอร์ดครับออกมายืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมฮะ
ฟอร์ดอยู่ฝั่งนู้นรถของนาผู้ก่อเหตุอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
นี่ฟอร์ดเดินมาแล้ว เนี่ยครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีครับ
ฟอร์ดโบกรถกระป๋อ นี่เห็นไหมฮะจังหวะเนี้ย
รถกระป๋อคือรถคันเล็กแบบในจอที่วิ่งผ่านไป
มันจะมีวิ่งมาฝั่งนี้ด้วยเหมือนกัน โบกรถกระป๋อปรากฏว่านาลงมาจากรถ นาลงมา
แล้วเดินเข้ามาใกล้ฮะเดินเข้ามาใกล้แล้วตามผู้ตายไปขึ้นรถ
ดูครับ นี่ฮะ คือผู้ตายขึ้นไปก่อนแล้วนาเดินขึ้นตามเลย
ผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมงประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
จังหวะนี้ดูเวลาไปด้วยนะครับคุณผู้ชม นานั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับมาเอารถของเธอ ค่ะ
คันขาวที่จอดเอาไว้ตั้งแต่ตอนห้าโมงเศษ แล้วขับออกไปตอน สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที ค่ะ
นี่ตอนมาถึงเปิดประตูขึ้นรถไปสตาร์ทเครื่องอะไรต่างๆขับออกไป
นี่ครับ ก่อนที่พออีกวันหนึ่งรุ่งขึ้นรุ่งเช้า ฟอร์ดตายฮะอืม
ขับออกไปแล้วครับ นี่คือภาพวงจรปิดที่ทีมข่าวได้มาโดยเฉพาะนะครับ
พ่อของผู้ตายเอาภาพมาให้ทีมข่าวดู
ภาพที่เราเห็นกันตอนแรกที่นั่งล้อมวงกันนะฮะ
แล้วก็ฟอร์ดโกนหัว ดูภาพนั้นอีกสักครั้งก็ได้อ๋อ
พ่อบอกเลยว่าโอ้โหเห็นภาพนี้แล้วมัน
มันทั้งโกรธทั้งแค้นแล้วมันเจ็บปวดมาก อื
ลูกพ่อนะพาเขามาเปิดตัวในวันที่ต้องเผาแม่ของฟอร์ดเนี่ย
ทุกคนก็เพิ่งจะรู้ว่าอ้าว มีแฟนแล้วเหรอ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเหมือนฟอร์ดเนี่ยเขาคบกับนามาได้ประมาณสักสองปี

ทุกคนก็เลยเพิ่งรู้ก็เลยอ้าว เอาเหรอมีแฟนแล้วเหรอ
แล้วพอมารู้ว่าผู้หญิงคนที่ลูกพ่อเนี่ยรักและคอยดูแลเนี่ย
มันปักมีดลงไปที่อกแล้วตัดคั่วหัวใจ
ทำไมถึงทำขนาดนี้อยากจะถามนะอืม
ทำไปทำไมทำไมต้องแทงขนาดนี้ด้วย
พ่อคาใจเหมือนกับป้าของผู้ตายครับ
ไม่เชื่อว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยฟอร์ดจะมีโอกาสได้ต่อสู้หรือขัดขืน

ถ้าสมมุติต่อสู้กันนะ ผมดูแล้วมันไม่ใช่
เพราะเพราะว่าถ้าต่อสู้กันอย่างมากก็บาดแขนบาดขาเปิดไอ้นี่ก็วิ่งหนีได้ถูกไหม
แต่นี่เขานอนสภาพนี้เขานอนเฉยแบบเหมือนหลับอะ
แล้วก็มีเพื่อนเขาคนหนึ่งไลน์คุยกันอยู่
คุยอะไรไม่รู้ว่าคุยแชทน่ะ
เขาบอกฟอร์ดเขาบอกว่าไปงานวันเกิด
แล้วห้าทุ่มฝ่ายังแชทได้อยู่
หลังจากห้าทุ่มไป แชทไม่ได้
โทรก็ไม่โทรตอนเช้าก็ไม่รับสาย
โทรถึงห้าโมงเย็นก็ไม่รับสาย
พอดีผมมาเจอแล้วผมรับสายผมก็ถามเขา
เขาก็บอกว่าห้าทุ่มกว่าเขาก็ยังคุยอยู่เลย
นี่คือสิ่งที่พ่อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถ้าเกิดว่าลูกพ่อสามารถขัดขืนได้

เพราะเอาจริงถ้าดูจากร่างแล้วฟอร์ดตัวสูงกว่านาอีก
แรงของผู้ชายมันต้องสู้ได้ใช่ไหมฮะต้องขัดขืน
แต่ไม่มีเลยปักเข้าไปที่หัวอกด้านซ้าย

นี่คือพ่อสงสัยว่าทำตอนที่ลูกพ่อหลับหรือเปล่า
กำลังนอนอยู่บนเตียงหลับอยู่นิ่งหลับปุ๋ยหรือเปล่า

และเนี่ยแหละฮะนอกจากพ่อสงสัย

จำตอนที่ป้าร้องไห้ตอนที่ไปรับศพ
ได้ไหมฮะ แล้วป้าพูดคำว่า ค่ะ
เยี่ยมเหลือเกินโหดเยี่ยมเหลือเกินเนี่ย

ป้าไม่เชื่อว่าจะมีการต่อสู้กัน
ก่อนที่ผู้ต้องหาจะลงมือแทง

หลานของป้ากอดหมอน

ถ้าได้มีโอกาสต่อสู้มันต้องมีแผลบ้างสิ

น่าจะอาศัยจังหวะที่หลานป้าหลับสนิทเนี่ย

หุ้มมีดที่เพิ่งจะถูกแกะมีป้ายราคาติดอยู่ที่เก็บมาจากคอนโดเอามาให้ทีมข่าวดูฮะ ป้าบอกว่าอันเนี้ยมิ้นคุณผู้ชมดู หน้าจอครับ อืม อ๋อซอง
มีดเนี้ย น่าจะวางแผนมาก่อนหรือเปล่า เหมือนกับเพิ่งซื้อมาแล้วตั้งใจว่าซื้อเล่มนี้มามีดเล่มนี้เพื่อมาก่อเหตุโดยเฉพาะ

คือตอนแรกเนี่ยเมื่อวานนี้ตอนที่ข่าวออกมาเนี่ย
ข้อมูลเบื้องต้นที่ออกมาคือมีดเล่มนี้เนี่ยมีอยู่ที่คอนโดนี้อยู่แล้ว

มันใช่ไหมล่ะกับมีดเล่มที่เจอที่เป็นของกลาง
ลองเทียบดูนะครับนี่คือสิ่งที่ป้าสงสัยฮะ
คุณลองคิดดูสิแรงผู้หญิงกับผู้ชายอะ
ถ้าต่อสู้กันอะอย่างมากก็อาจจะมีบาดแผล
พี่เยอะถูกไหมแรงผู้ชายมันมันต้องเยอะผู้หญิงอยู่แล้ว
คุณเชื่อไหมนี่นี่สภาพเนี่ยสภาพที่ลูกฉันได้มา
เนี่ยฉันได้ฉันได้มาตอนตอนเมื่อวานนี้นะ

มากเยี่ยมด้วย

คุณก็ไม่มีสิทธิ์ยังจะมาฆ่าเขา
แล้วตามที่ดูหลักการนะคะดูหลักการดูดูคนตายสภาพศพดูห้อง

ใช่ใช่ชัดเลยว่าเขาไต่ตรองและเจตนาจะฆ่าให้ตาย
อะ ป้าย้ำตลอดเลยว่าโหดเหี้ยมมากครับ
ตอนนี้พ่อและป้าไม่สบายใจเพราะผู้ต้องหาได้ประกันตัว
แล้วมันคดีฆ่าคนตายด้วยเดี๋ยวคงต้องสู้คดีถึงที่สุดแน่นอนครับ
แม้จะได้ประกันตัวในชั้นสอบสวน
เพื่อจะยื่นค้านประกันในชั้นศาลให้ได้
ป้าบอกด้วยด้วยรักและและห่วงมากหลานคนนี้

อัยการยื่นฟ้องผู้ต้องหาในชั้นศาลครับ
ในขณะที่พ่อของฟอร์ดพ่อของผู้ตายเองก็เตรียมยื่นเรื่องค้านประกันตัวเหมือนกันนะครับ
แต่ก็พ่อบอกว่ายังไม่มีตำรวจคนไหนสนใจเสียงพ่อเลย

ทางคดีว่ายังไงเบื้องต้นแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุฆ่าคนตายโดยเจตนาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
การสอบปากคำเจ้าตัวยังคงปฏิเสธ มีรายงานว่าขณะสอบปากคำผู้ต้องหาไม่ได้เครียดหรือว่ามีหน้าตาแบบวิตกกังวล และดูเหมือนว่าจะมั่นใจในตัวเองสูงด้วยครับ และอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถควบคุมตัว
อันนี้เป็นข้อมูลที่มีรายงานข่าวออกมานะครับ
มามอบตัวโดยที่ไม่ได้มีพฤติการจะหลบหนี
และไม่ได้ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

แล้วนัดหมายให้มารายงานตัวที่โรงพักแห่งนี้
คือสนท่าข้ามภายใน ยี่สิบสี่ กันยายนครับ
ตำรวจสนท่าข้ามให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคดีไม่ซับซ้อน
พนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานสรุปสำนวน
ส่งอัยการสั่งฟ้องต่อสารต่อไป
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมมีคำชี้แจง